แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นดราม่ากว่าอีกช่วงนี้ตอนนี้เรียกได้ว่าระเบิดลงดังตูมตาม

คือเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลังจากที่หนุ่มตุมตามยุทธนาเขาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุการเลิกรา
กับแฟนสาวก็คือหญิงหญิงสรุชาเนี่ยนะคะ
คือตูมตามเขาให้เหตุผลว่าที่เลิกไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนติสถูกไหม
ล่าสุดเลยหนุ่มตุมตามก็ต้องออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าคราวนี้ก็ขอออกมาปกป้องคุณลูกน้ำหน่อย
ลูกน้ำเนี่ยเป็นนางเอกสาวชาวลาวที่แสดงละครด้วยกัน
ปกป้องว่าเฮ้ยเธอไม่ใช่มือที่สามแน่นอนนะ
แล้วก็ตูมตามเนี่ยก็ขอโทษไปที่กองละครเรื่องที่ถ่ายอยู่ด้วยเรื่องดังกล่าวเนี่ยที่โดนหางเลขกันไปเนี่ยค่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงหญิงหญิงเนี่ยนะขอเธอขอโทษผ่านแบบผ่านสื่อแทนละกันตูมตามบอกแบบนี้
แต่ว่าไม่ขอเจอนะพร้อมขอรับผิดเองทั้งหมดเลย
แล้วก็ได้มีการยกเลิกไม่ให้นักข่าวสื่ออื่นไปสัมภาษณ์ที่รายการคืนนี้ด้วยนะคะ
งานนี้ค่ะความพังเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ลงมาที่ไอจีตุมตามคนเดียวนะคุณ
แต่ว่ามันลามไปถึงไอจีของน้องลูกน้ำ
ก็คือคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันดุเด็ดเผ็ดมันมากเลยคือน้องเขาเป็นคนลาวนะคะ
ความรักมันก็เป็นเรื่องของคนสองคน ใช่ถูกต้อง มันบังคับกันไม่ได้นะ แล้วอย่าง
ตูมตามเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนนี้แน่
ตูมตามก็บอกว่าก็ขอเลิกจริงแต่ก็ยังดีนะคุณเอาลองคิดดู

ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากรักสามปีครึ่งระหว่างตูมตามแล้วก็หญิงหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว